มาดูเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพกันบ้าง
เป็นอดีตครูในจังหวัดมหาสารคาม
หันมาทำการเกษตรโดยปลูกขึ้นช่ายส่งขาย
แล้วก็ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ
นี่คุณเห็นไหมสวนผักขึ้นช่าย
ไฮโดรโปรนิกสุดลูกหูลูกตา
มีหลังคา มีมุ้งเรียบร้อยใช่ฮะ
นี่ปลูกบนน้ำไฮโดโปนิกดีจังเลยนะฮะ
อยู่ในพื้นที่บ้านซองแมวตำบลหนองจิกอำเภอบรบือ
จังหวัดมหาสารคามเป็นของนายสมศักดิ์วงชาบรี

หันมาเป็นเกษตรกรภายหลังเกษียณอายุราชการ
โดยเลือกปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ
ส่งขายตลาดในชุมชนแล้วก็ลูกค้าต่างอำเภอ
สร้างรายได้ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อ วัน

กระทั่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้นปีที่แล้วเองนะคุณ

เลือกปลูกขึ้นช่ายแบบไฮโดรโปนิกส์

อากาศเหมาะสมกับการเจริญเติบโต
ส่งผลให้ขึ้นช่ายต้นอวบใหญ่
ปกติเราเห็นปลูกไฮโดรโปนิก
ก็จะเป็นผักที่นำไปทำสลัด
ไม่ได้เป็นผักที่เป็นผักลักษณะกับข้าวไทย

คราวนี้คุณอาเขาเลยประยุกต์แบบนี้เลย

และที่สำคัญนะบอกขายได้รายได้ดีนะครับ

ล่าสุดในราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
ซึ่งสามารถเก็บผลผลิตขายได้ทุกวัน
มีลูกค้ามาสั่งจองหรือว่ามารับซื้อเอง
ถึงที่สวนอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ไปดูศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจ
พอเพียงตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรังกันบ้างนะครับ ก็มีคู่สามีภรรยา คือนายจำนงและก็นางภูนสุขพิทยาสุนทร ท่านเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำ
โดยแบ่งพื้นที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกอะไรบ้างล่ะ
ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นพืชผักสวนครัว
แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์แบบนี้
ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
แล้วก็หลุดพ้นจากความยากจนมาใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ฟังเสียงของทั้งสองท่านหน่อยครับ
ก็ดีขึ้นเยอะแต่ก่อนครอบครัวป้าอดหยากมาก
ก็เหมือนที่บอกนั่นแหละเมื่อก่อนมีแต่ต้นยางพาราแล้วก็หน่อไม้หน่อไม้ป่า
ก็กินแต่พวกนั้นแหละไม่มีเงินด้วย
ไม่มีตังค์มาอยู่ ไม่มี พ่อแม่ก็ไม่มี
พ่อแม่ยากจน ก็ ดลบันดาลใจให้ทำทุกๆอย่างให้เรามีกิน จนถึงเรามาทำ
คุณลุงจำนงและคุณป้าภูลบอกว่านอกจากที่จะสร้างอาชีพ
สร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วยังอยากให้ความรู้คนอื่น
ก็เลยเป็นวิทยากรคอยให้ความรู้แก่เพื่อนบ้านและเกษตรกรท่านอื่น

นอกจากนี้นะครับคุณป้าภูนสุขนะครับ
ยังได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่น สาขาไร่นาสวนผสม เมื่อปี สองพันห้า
และรางวัลต่างอีกมากมายนะครับ
คุณป้าจึงรู้สึกทราบซึ้งและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาโดยตลอด
พระองค์ทรงวางแนวทางให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุข
ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการเกษตรแบบผสมผสาน
เลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนพอเหลือนำไปขาย
และที่สำคัญต้องแบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นด้วย
ใช่เป็นแบบทฤษฎีเก้าขั้นบันไดเก้าขั้นของเศรษฐกิจพอเพียงนะคุณนะ

ขั้นแบ่งปันเป็นขั้นสูงสำคัญมากนะครับ ค่ะ